สืบเนื่องจากที่ตำรวจก็ได้มีการไปตรวจค้นบ้านของนายเปรมชัยในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ก็ไปเจองาช้าง ครับ
วันนี้ค่ะตำรวจปทศได้เชิญนักวิทยาศาสตร์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเข้ามาตรวจงาช้างที่ตรวจยึดมาได้นี้
และถ้าหากพบว่ามีการครอบครองอย่างไม่ถูกกฎหมายมีความผิดก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ไปติดตามกันจากคุณพลอยสจีฤทธิสินค่ะรายงานสดมาจากกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ค่ะ
และขณะนี้นะคะนักวิทยาศาสตร์ชำนาญการค่ะก็ยังคงอยู่ระหว่างการตรวจสอบงาช้างจำนวนสี่กิ่งนะคะ
หรือสองคู่ค่ะที่ถูกตรวจยึดได้นะคะจากบ้านนายเปรมชัยกนสูตรค่ะ
ประธานบริหารและกรรมการบริษัทอิตาเลียนไทยนะคะ โดยจะมีการชั่งน้ำหนักค่ะ ตรวจวัดรอบงานะคะ
โดยหลังจากนี้นะคะก็จะมีการนำผลพิสูจน์นี้นะคะไปตรวจสอบต่อไปค่ะ
เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานนะคะนิติวิทยาศาสตร์ค่ะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ
นำโดยนายปิ่นศักดิ์สุรัสวดีค่ะรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ
ได้เดินทางมาที่กองบังคับการ
ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ
ที่พบในบ้านของนายเปรมชัยค่ะโดยนายปิ่นศักดิ์นะคะก็ได้เปิดเผยค่ะว่า
ได้รับการประสานงานจากตำรวจนะคะเพื่อที่จะขอให้เข้าตรวจสอบงาช้างค่ะ
เกี่ยวกับการลงทะเบียนนะคะแล้วก็การจดแจ้งค่ะ
ซึ่งจะมีการตรวจสอบงาช้างค่ะว่าเป็นงาช้างของแอฟริกา
หรือเป็นงาช้างของเอเชียนะคะเนื่องจากประเทศไทยค่ะ
ได้มีการกำหนดไว้นะคะ ว่างาช้างค่ะที่ลงทะเบียนได้นั้น
จะต้องเป็นงาช้างของเอเชียเท่านั้นค่ะ ซึ่งหากเป็นงาช้างประเภทอื่นนะคะ
ก็จะเข้าข่ายว่าผิดกฎหมายในข้อหาครอบครองซากสัตว์ป่าคุ้มครองค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะได้มีการตรวจสอบงาช้างจำนวนสี่กิ่ง
หรือสองคู่ค่ะเริ่มจากมีการชั่งน้ำหนักนะคะ
ตรวจวัดค่ะสกัดเนื้อเยื่อจากฐานงาช้างนะคะ
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายกับตัวงาค่ะ
ขนาดโค้งนอกนะคะกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรค่ะ
โค้งใน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เซนติเมตร โคนงา สามสิบหก เซนติเมตร
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้มีการประเมินมูลค่านะคะ
กิโลละ สี่หมื่น บาทค่ะ กิ่งละประมาณ ห้าแสน บาท
รวมมูลค่ากว่า สองล้านบาท จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ
เอกสารที่พบภายในบ้านของนายเปรมชัยนั้นนะคะ
ก็คือเอกสารการขอครอบครองงาช้างค่ะ
ที่ยื่นไว้นะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
แต่ยังอยู่ในขั้นตอนของการยื่นเรื่องนะคะ
และก็ยังไม่สามารถระบุได้ค่ะว่าที่ทำเรื่องขอนั้นเป็นงาช้างจำนวนสี่กิ่งนี้หรือไม่
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกันค่ะ
สิ่งที่เราจะตรวจสอบเนี่ยก็คือว่าเรื่องของการลงทะเบียน
ว่างาช้างแอฟริกาหรืองาช้างไทยครับ

ครับคงใช้เวลาประมาณสามอาทิตย์นะครับ
ด้านพันตำรวจเอกสุวัสดิ์อินทศิษย์นะคะรองผู้

ก็ได้ระบุค่ะว่าขณะนี้ทางตำรวจนะคะ

ปตสรับผิดชอบคือเรื่องงาช้างนะครับ

นะครับ เราก็จะเริ่มเร่งดำเนินการในการตรวจเหมือนกัน

ชิ้นเนื้อที่ว่านั่นคือชิ้นเนื้อของเสือดำที่อ้างว่าเป็นเสือ
ตรงนั้นใช่ไหมครับเพื่อยืนยันว่าเป็นเสือดำจริงๆอันนี้คือส่งมาแล้ว

นางสาวกาญจนานิตยะนะคะ

และก็นายนพดลพฤตวันนะคะ

ในประเด็นที่ยังคงมีข้อสงสัยด้วยแต่ยังไม่สามารถระบุวันเวลาที่ชัดเจนได้ค่ะขณะที่ทีมข่าวนะคะยังคงสังเกตค่ะเห็นนายวิเชียรชินวงศ์นะคะ
หัวหน้าชุดจับกลุ่มพร้อมกับชุดจับกลุ่ม

แม้ว่างาช้างแอฟริกานะคะ

ทั้งสองประเภทค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ

ผลตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ รวมถึง

เพื่อยืนยันนะคะความชัดเจนต่อไปค่ะ

พลอยสจีริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกองบังคับการปราบปราม
การกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากร